เรื่องของการเรียกเก็บเงินที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ค่ะ

ถูกร้องเรียนมายังทีมข่าวของเราครับโดยระบุว่าเป็นเทศกิจนะใจเย็นๆเดี๋ยวเทศกิจในกรุงเทพขนขนลุกเลยไม่ใช่นะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูหน้า
ที่เทศกิจนะครับอยู่ที่ตลาดหนามแดง
ตะบนเทพารักษ์อำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรปราการพี่เทศกิจกรทมสบายใจก่อนได้ นะครับ
มีการอ้างว่ามีการเก็บรายเดือนค่าขยะเดือนละพันถึง
แล้วจะมีคนมาเก็บเงินวันที่สิบห้าของทุกเดือน
แต่พ่อค้าแม่ค้าบางรายก็จะเดินทางนะครับ
ไปจ่ายที่เทศบาลด้วยตัวโอ้โหเหรอมีคลิปไหมมีคลิปไหมพ่อค้าแม่ค้า
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามร้านค้าแถวนั้น
ยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน
กันว่าไปฟังเองนะ

เสียอยู่ด้านใน อยู่อยู่นี่เขามาเก็บ ขนาดใบเสร็จเขายังไม่ให้
เขาชื่ออะไรครับที่มาเก็บ
เพราะว่าเราก็จ่ายทุกเดือนอยู่เขาก็มาเก็บทุกวันที่สิบห้า

ทุกวันที่สิบห้าเก็บทุกร้านเลย

ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่เทศบาลตะบนเทพารักษ์
ไปสอบถามข้อได้จริงนะครับ

เชิญรุ่งธวัฒน์วงศ์นะครับถ้าผมอ่านชื่อท่านผิดต้องขออภัยนะ
นายกเทศบาลตำบลเทพารักษ์นะครับระบุว่า
ยังไม่ได้รับรายงาน อืม

หากพบว่ามีการเรียกรับเงินจริง
จะต้องดำเนินการตามระเบียบวินัยร้ายแรงทันที

มันกลัวจริงว่ะคำนี้น้ำแข็ง

ไม่ต้องตรวจสอบอีกครั้งนะครับ
ในส่วนของร้านเนี่ยที่ไปตั้งแผงลอยบนทางเท้านั้น
อยู่ระหว่างการดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
อาจจะมีจุดผ่อนผันให้หรือไม่อย่างไร

นี่ท่านไม่รู้อะไรในเรื่องเกี่ยวกับท้องที่ของท่านเลยเหรอ?

นี่ไงท่านยังไม่ได้รับรายงานตอนนี้ได้รับแล้ว

แล้วครับยืนยันว่าไม่มีนโยบายให้เทศกิจหรือบุคคลใด
ไปเรียกรับผลประโยชน์ทางร้านค้าเด็ดขาด

ไม่มีที่ไหนมีอยู่แล้วนโยบาย เรียก รับเนี่ย ที่ไหน จะขึ้นนโยบาย
พวกเราเวลาแหล่งข่าวเขาพูดเราต้องฟัง
เราต้องฟังไม่มีนโยบายให้เศรษฐกิจหรือบุคคลใด
เออนะครับข่าวนี้ร้ายแรงนะอ่านเป็นข่าวตลกไปเลย
ท่านครับถ้าท่านอยากชี้แจงท่านตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยวันไหนแล้ว
โทรนัดเลยนะโทรนัดไทยรัฐทีวีเลยนะครับเดี๋ยวจะไปทำข่าว
แล้วผมจะมาแก้ข่าวให้ท่านถ้าเรื่องต่างนี้มันไม่เป็นความจริง

อันนี้ต้องพิสูจน์ มันต้องมีหลักฐานเอามายืนยัน
กันแกล้งกันอะไรกันนะก็ว่าไปเอามามาครับ